กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าฮิตติดลมบนจริงนะคะสำหรับเพลงคนละชั้นของน้องเจ้านาย
และในปีนี้แหละเห็นพ่อเจเขาบอกเอาไว้ว่าอาจจะมีโปรเจกต์ดีโปรเจกต์พิเศษให้สะใภ้มโนตามกรี๊ดกันต่อด้วยนะคะ
เพลงคนละชั้นเนี่ยยอดวิวปลาเข้าไปไม่รู้กี่ร้อยล้านวิวแล้วหลายคนคงได้ฟังกันจนติดหูแล้วนะคะ
ของน้องเจ้านายลูกชายพ่อเจแล้วก็แม่ปิ่นนั่นเองค่ะก่อนหน้านี้บ้านวัฒนศิลป์เขาก็จัดงาน meeting
ฉลองยอดวิว ห้าสิบ ล้านวิวไปแล้ว แต่พอ เจ็ดสิบ ล้านวิวแล้วคุณพ่อเจก็ไม่ทำให้เหล่าสะใภ้มโนต้องผิดหวังค่ะ
ตอนนี้แตะร้อยล้านกันไปแล้วนะคะแย้มโปรเจกต์พิเศษมาเลยเอามาให้เตรียมแฟนๆค่ะ
เตรียมฟินกันด้วยบอกไว้ตรงนี้นะคะว่ารอบนี้ไม่ได้มาคนเดียว
ใครที่รอติดตามผลงานของลูกชายอีกสองเจ้าก็มีเฮเช่นเดียวกันค่ะไปฟังเสียงคุณพ่อกันหน่อยค่ะ
เจ็ดสิบล้านวิวเนี่ยบอกเลยว่าเรามีฉลองเหมือนกัน
จะเป็นงานชิ้นหนึ่งเป็นของขวัญให้แฟนของเจ้านายและแถมเจ้าขุนเจ้าหมุนมาด้วย
รอนะครับอีกนิดเดียวขอฝากด้วยรอนิดเดียวรับรองชื่นชอบแน่นอน
เอาไว้สำหรับเทศกาลช่วงปลายปีโดยเฉพาะ ซัดเต็มที่สนุกแน่นอน
แล้วก็ งานได้ได้ทำเสร็จแล้วใช่เหลือ
เหลือผมตรวจงานอะไรอีกนิดหน่อยขอใช้เวลาประมาณสองสามอาทิตย์
น่าจะประมาณต้นธันวาจะได้เห็น
คุณผู้ชมคะงานลูกเนี่ยรออีกหน่อยนะ
แต่ว่างานของพ่ออดใจรอไม่ช้ากับคอนเสิร์ต
งานนี้ได้อุ่นเครื่องกับลูกชายทั้งสามคนด้วย
ส่วนภาพที่ขึ้นอยู่เนี่ยหลายคนบอกว่าสวยมากเป็นใคร
ลูกสาวพี่เจไงนะคะ
หลายคนคิดถึงว่า บ้านเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่ลูกชายอย่างเดียว ลูกคนแรกเลย

มีคนสงสัยบอกว่าเอ๊ะมีคอนเสิร์ตมีงานทีไร

แล้วลูกสาวอย่างน้องเจด้าเอามาไหมจะชวนมาหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังคุณเจเคลียร์อีกทีค่ะ
เด้าตอนนี้เรียนมหาลัยครับเข้าปีหนึ่งอยู่มหาลัยที่นู่น

มันก็เหมือนมีบอกว่าทำไม เจ ดี เอ็น เอ ไม่มีน้องเจด้าล่ะครั้งนี้ก็ไม่มีอีก คือ
คือว่ามันเป็นการทำงานที่ค่อนข้างที่จะยาก
นะการจัดคอนเสิร์ตใหญ่มันต้องมีการซ้อมเป็นเดือน
ต้องเตรียมการต้องเตรียมเพลงต้องอะไรต่าง

มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแบบมาถึงแล้วขึ้นเลย

แม่ปิ่นมากันให้หมดทั้งบ้านเลยเพราะว่าครอบครัวนี้เขาสมานสามัคคีกันนะคะ
แต่ว่าเป็นการชิมลางนิดหน่อยนะคะ
รอดูติดตามแล้วกันนะคะสำหรับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของครอบครัวนี้